ไปดูเรื่องแปลกที่จังหวัดขอนแก่นกันหน่อยนะคะ
เจ้าของสวนสัตว์บอกว่างงเลยอะ
ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยคุณทำไปเพราะอะไรนะคะ

ไอ้หนูยักษ์หนูยักษ์ ใช่ค่ะใช่นั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะ เอ จมูกยาว
จริงแล้วมันเป็นสัตว์ที่ใจดีแล้วก็เชื่องมาก
แต่ไม่รู้ใครค่ะเอาตะกร้าผักผลไม้ที่ใส่เอาไปให้มัน
ฟาดมันดั้งเดิมไม่มีแล้วค่ะมีแต่ดั้งแตกนะคะ
เห็นไหมคะเลือดอาบแบบนี้ค่ะ
เลือดอาบแบบนี้ค่ะจมูกของคาปิบาร่านะคะ
คุณผู้ชมไม่รู้ใครนะก็คิดว่าก็คงคนคนที่เข้าไปดูสัตว์นั่นแหละเนี่ย

เจ้าของสวนสัตว์บอกว่าอยากให้ติดต่อกลับไปพูดคุยกับเขาหน่อยนะคะ
เจ้าของก็คือคุณละลิลินเดชวีรพาณิชย์นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมา
มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากไปชมสัตว์แปลกในสวนสัตว
มีหลากหลายชนิดค่ะทั้งแพะหมูป่าม้าแคระจิงโจ้คาปิบาร่า
นักท่องเที่ยวเนี่ยคือสามารถใช้ตะกล้าใส่ผักใส่ผลไม้ไปป้อนให้สัตว์ได้
แต่เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เธอไม่คาดคิดมาก่อนเลยนะ
ว่าจะมีนักท่องเที่ยวทำแบบนี้เพราะเนี่ยค่ะ มีนักท่องเที่ยวคนหนึ่ง
เห็นเจ้าคาปิบาร่าเดินเข้ามาหาคิดว่าเขาคงกลัวหรือเปล่า
ก็เลยใช้ตะกร้าฟาดไปที่จมูกเจ้าคาปิบาร่าจนมันแตก
ต่อหน้าต่อตาลูกค้าคนอื่นและพนักงานของสวนสัตว์
โดยที่ไม่ได้รู้สึกผิดแต่อย่างใดเลยนะคะ
คนที่ฟาดไปอ้างบอกว่ากลัว
กลัวเจ้าคาปิบาร่าทั้งที่เจ้าของสวนสัตว์บอกว่า
คาปิเบร่าเนี่ยมันเป็นสัตว์ใจดีเชื่องมาก
พอมันเห็นคนปุ๊บมันเดินเข้าไปหาเลยมันอยากเล่นด้วย

และที่สำคัญมันเข้าไปเนี่ยมันจะขอกินอาหาร
คาปิบาร่าไม่เคยทำร้ายใครแม้แต่ครั้งเดียว
เจ้าของบอกว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

อยากให้คนทำติดต่อมาพูดคุยได้ไหม
ไม่ได้จะเอาผิดนะแต่อยากรู้เหตุผลว่าคุณทำไปทำไม

แต่ถ้าคนไม่กลัวหนูก็ดูแลได้ฟังเสียงนะฮะ
จริงก็อยากให้เขา แสดงน้ำใจหน่อย
ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจหรือเขาพลาดอะไร
เขาอาจจะตกใจมากจนเขาไม่รู้แรงตัวเอง
ตีไปแรงมากแรงน้อยขนาดไหนอะไรอย่างนี้

ว่าเออมันตกใจเหรอหรือว่าเป็นอะไร
เขาไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
คงคงจะไม่แบบตั้งใจเข้ามาเพื่อมาทำร้ายสัตว์เลย

ใช่แรงไปครับเลือดออกเลย